อีกหนึ่งเรื่องเป็นงานศพที่เขาจัดทีมงานเป็นสีชมพู
คุณผู้ชมครับเป็นงานศพของน้องนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เขาเสียชีวิตแต่ว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณจ๊ะอาสยาม
ครอบครัวก็เลยให้คุณจ๊ะนั้นไปร้องเพลงในงานศพบรรยากาศเป็นอย่างไร
ไปชมเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คืองานฌาปนกิจศพของนางสาวนัชชาพานิชอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนดุสิต
จัดขึ้นที่วัดครองครุหมู่แปดตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ว่าการจัดงานเนี่ยเขาประดับประดาษตกแต่งทั้งผ้าดอกไม้ทุกอย่างเป็นสีชมพู
สวยงามนะเสื้อของคณะปรีพาทก็เป็นสีชมพูครับ
สวยหวานแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่นางสาวนัทถาผู้ตายเนี่ย
เขาชอบตอนมีชีวิตอยู่ชอบสีชมพู
อีกทั้งสิ่งที่ครอบครัวได้ทำให้กับนางสาวนัชชาก็เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
เป็นการส่งดวงวิญญาณก็คือติดต่อนักร้องชื่อดังคือคุณจ๊ะอาสยามเนี่ย
ไปร่วมร้องเพลงในงานศพนี้
เนื่องจากว่าน้องนัชชานั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณจ๊ะอาสยาม
คุณแม่กาญจนาสมศุกร์เป็นแม่ของน้องนัชชาบอกว่า
น้องเนี่ยเสียชีวิตจากเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์

โดยตามธรรมเนียมของคนไทยเชื้อสายบรามันต้องเก็บศพน้องเอาไว้หนึ่งปี นะครับ
ทางครอบครัวก็ได้ปรึกษากันกับคนรู้จักต่าง
แล้วก็ติดต่อไปทางผู้จัดการของจ๊ะอาสยาม
เพื่อขอให้น้องจ๊ะไปร่วมงานศพให้หน่อย
แล้วให้จ๊ะเนี่ยไปร่วมงานแล้วจ๊ะก็ไปจริงคุณผู้ชม
แม้จะคิวงานเยอะแต่ครอบครัวก็รู้สึกดีใจและยินดีที่จะมาปราบปลื้มเป็นอย่างมาก
เพราะเป็นการทำให้ดวงวิญญาณของลูกสาวนั้นมีความสุขเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
อาสยามบอกว่าพอทราบเรื่องของน้องนัชชาซึ่งเป็นแฟนคลับของเขาเนี่ย

ตัดสินใจไปร่วมงานทันทีแล้วก็ไปร้องเพลงด้วย
คุณจ๊ะเนี่ยขับร้องเพลงคันหูแต่ว่าเป็นสำเนียงที่โศกเศร้า
เพลงแบบช้าหน่อยนะฮะร้องไปร้องไห้ไปน้ำตาก็คลอออกมาสุดท้ายร้องเพลงนี้จนจบนะฮะ
ก่อนที่จะขึ้นไปทอดผ้าบางสุกุลไว้อะไรให้กับน้องนัชชานะฮะ
ส่วนเงินค่าตัวที่เจ้าภาพมอบให้เนี่ยจะไม่ขอรับเลยครับนะฮะ
แล้วก็จะเอาไปสร้างอุโบสถที่วัดในจังหวัดบุรีรำต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานศพที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคุณจ้าไปร่วมงานนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ